สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มสองข้างทางเลย
นี่ฮะ เป็นถนนสายบ้านต่อมในบ้านต่อมดงครับ

คือเป็นสารพระภูมิหรือว่าสารปู่ย่าตายายนี่แหละที่ชาวบ้านก็เอามาทิ้ง
ทิ้งใต้ต้นไม้สองข้างทางเพียบเลย

กลัวโดยเฉพาะถ้าขับรถผ่านกลางคืนเนี่ยยิ่งหลอนเลยเนี่ย

ล่าสุดชาวบ้านเขามีไอเดียนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต ค่ะ

คือแค่บอกว่าอันนี้คือเป็นวิหารลาบ

อันก็เป็นวิหารหลวงพ่อปลดเคราะห์หมดโศกบ้าง
เป็นอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเป็นกุศโลบาย
เปลี่ยนสารเจ้าเก่าทิ้งข้างถนนให้เป็นวิหารข้างทางครับ

คนจะได้เจอเออเอาวะเป็นวิหารหลวงพ่อมาคุ้มครองแล้วเว้ย
ก็ยังกลัวก็ยัง ขนลุกอยู่ดี น่า จะเป็นแบบนั้นนะ